มาที่เบรกนี้นะคะกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โหวันก่อนมาที่ไทยรัฐทีวีของเรา

เจอพี่จอมขวัญนะคะเจอหลายคนด้วยนะคะ
ก็เลยถามถ่ายกันนิดนึงนะคะกับฉายา
กู้ภัยใจพระที่สมาคมนะคะ

เพิ่งจะได้รับคำชมตอนนี้รู้สึกยังไงนะคะ
ส่วนเรื่องเงินบริจาคค่ะสี่ร้อยกว่าล้าน
พี่บินบอกว่าเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ

ไปฟังกู้ภัยใจพระของ

ก็ดีใจครับก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่

มันก็เป็นกำลังใจให้กับเรา

ภัยแรงปีนี้มาเร็วมากเร็วจนน่ากลัวมาก
ผมเนี่ยผมก็เต็มที่ ประสานมาเลย ประสานมาเลย

ผมคงไม่มีที่จะไปช่วยเหลือเขา

ค่ะแหมใจพระแล้วก็ยังโสดด้วยนะคะ